คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูปฏิบัติการจับหัวขโมย

หรือว่าขโมยไก่ของชาวบ้านไปอุ้มเล่น
อุ้มเล่นแล้วก็ปีนป่ายตรงนั้นปีนป่าย
ตรงนี้สุดท้ายต้องใช้อะไรถึงจะสยบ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

ได้นะครับนะก็เป็นเจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบที่อุดรนะเขาเอาปืนยิงยาสลบไล่ยิงเจ้าลิงแสมตัวนี้คือลิงเนี่ยมันเป็นตัวเมียอายุสามปีแล้วคือมันออกมาจากป่าแล้วไปป่วนชาวบ้านเขาในเขต เทศบาลนะฮะจุดแรกนะฮะเจ้าลิงตัวเนี้ยเขาไปมุดที่กรงไก่นี่ เค่ะ ขาเอ่อคือไก่ชิก

นะฮะแล้วทีนี้มันเข้าไปตรงนั้นออกไปตรงนี้
ไก่เขาก็แตกตื่นกันทั้งคอกทั้งรังทั้งเล้าเนี่ยนะฮะ
เนี่ยเขาก็ไปจากถนนสิทธิสิริ

ปีนเสาปีนหลังคาไปเรื่อยเปื่อย
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะตามมันเอาปืนไปด้วย

ทีนี้จนสบโอกาสนะฮะจังหวะเหมาะเหม็งทำเลดี

เรื่องของยาสลบมันก็ปีนป่ายไปตามตึกอาคารพาณิชย์ยังมีแรงอยู่
เจ้าหน้าที่เขาก็ดักหน้าดักหลังพร้อมอุปกรณ์
มีการขึ้นไปที่บริเวณดาดฟ้าแล้วก็เอาไปยิงอีกสองนัด
ดอกนะฮะจนมันเริ่มมีอาการสลึมสลือและโดนไปหลายดอก
แล้วก็วูบลงสักพักหนึ่งมันก็นอนลงไปด้วยความที่มันก็ไม่ไหวนี่
ภาพนี้คือไม่ไหวแล้วโดนไปหลายดอกสิ้นฤทธิ์เลยนะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่เขาก็ไปจับมันแล้วก็โยนมันใส่สวิง
เอาไปนะฮะชาวบ้านก็เออโล่งอกโล่งใจ
เพราะว่าเจ้าลิงตัวนี้มันป้วนเปี้ยนมาเป็นสัปดาห์แล้ว
ชาวบ้านเดือดร้อนไปทั่ว เข้าบ้านคนเข้าเล้าไก่
ไปร้านก๋วยเตี๋ยวเหมือนหิวไปร้านผลไม้บ้างอะไรบ้าง
บางทีไปเจอชาวบ้านแยกเขี้ยวขู่จะกัดชาวบ้านบ้าง

สุดท้ายจับได้แล้วก็ส่งไปนู่นแล้วฮะหน่วยป้องกันรักษาป่าที่จังหวัดขอนแก่น
แล้วเดี๋ยววางแผนในการส่งกลับมันคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ไม่รู้มันออกมาได้ยังไงก็สงสารมันเหมือนกันนะ
คงจะหิวหรือเปล่าถึงออกมาหาไก่อะไรแบบนี้นะฮะ